คือมันกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเพราะว่าแบรนด์ดังเขาออกแบบเสื้อใหม่
แล้วก็เอายันหลวงพ่อคูณ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่มาเป็นลายเสื้อสกรีนอยู่ข้างหลังแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วก็วัยยาวัชกรเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องปรึกษากันก่อนนะ
ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของแบรนด์ที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่ออะไร
ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเกิดผลกระทบตามมา
เรื่องนี้ค่ะเราก็เลยไปสอบถามกับทางนายธวัชชัยแสนประสิทธิ์
ซึ่งเป็นวัยยาวัชกรวัดบ้านไร่ก็บอกนะคะบอกว่า
กรณีที่แบรนด์ดังออกแบบเสื้อแล้วก็เอายันหลวงพ่อคูณ
มาสกรีนบนหลังแจ็คเก็ตเตรียมจะจำหน่าย
ทางวัยยาวัชกรก็บอกว่าจริงถ้าเกิดตามมารยาทนะ
เอาภาพของหลวงพ่อคูณไปติดลงบนเสื้อเนี่ย
หรือว่าจะต้องขออนุญาตคณะกรรมการวัดบ้านไร่ก่อนไหมครับ
เรื่องนี้ค่ะทางคณะกรรมการเองอาจจะต้องหารือกันก่อน
พิจารณาถึงเจตนาของทางแบรนด์ทางผู้จัดทำเสื้อ
ว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงคืออะไร
เพราะว่าตอนนี้ทางคณะกรรมการก็กลัวนะคะ
ว่าอาจจะโดนวิจารณ์ในทางลบ

เพราะว่าหลวงพ่อคูณท่านก็เป็นที่เคารพสัทธาของชาวโคราชนะคะ
บางคนก็ว่าท่านดีก็มีไม่ดีก็มี

ในเมื่อตัวท่านไม่เป็นอย่างเขาคิด

มันก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
นี่ค่ะวัยยาวัชกรวัดก็บอกแบบนี้
ส่วนทางด้านพระครูประหลัดกวีวัฒน์
รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย

จะเอาหลวงพ่อคูณไปติดไว้ด้านหลังของเสื้อเนี่ย

หลวงพ่อคูณถือว่าเป็นพระที่มีคนเคารพสัทธาจำนวนมาก
แต่ท่านก็ฝากไปถึงคนซื้อนะ
เขาก็บอกว่าคนซื้ออย่างเราจะต้องมีวิจารณญาณ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงพระพุทธศาสนาก็เป็นเรื่องของปัญญา
ปัญญาต้องมาพร้อมกับศรัทธา
ไม่ใช่ว่าอ๋อพอมีเสื้อแจ็คเก็ตเป็นยันหลวงพ่อคูณ
เสื้อนี้จะกลายเป็นเสื้อเกราะป้องกันกระสุนป้องกันภัย

คืออยากให้นึกถึงคำสอนของหลวงพ่อคูณ
เพราะว่าหลวงพ่อคูณท่านเคยสอนเอาไว้ว่าถ้าประมาทเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น
เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างต้องทำให้ดีอย่าประมาท
ถ้าประมาทแล้วมานึกได้ทีหลังจะเสียใจ
ท่านก็เลยฝากไปถึงลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะคะ
ให้มีสติแล้วก็มีวิจารณญาณในเรื่องนี้ด้วย
ส่วนทางด้านผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ในฐานะโฆษกสำนักพุทธเนี่ยนะคะนายสิบปวรเนี่ยนะคะบอกว่าหารือกับทาง
นายรณรงค์ทรงอารมณ์ผอสำนักพุทธแล้ว
สั่งการสั่งการทำหนังสือแจ้งไปยังบริษัทผู้ผลิต
แล้วก็อธิบายถึงความไม่เหมาะสมด้วย

ไปถึงกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เรื่องเกี่ยวกับการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์
เพราะว่าอันนี้จะต้องมีการให้กระทรวงดิจิทัลไปตรวจสอบ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะการนำภาพพวกภาพวัตถุมงคล
รูปพระสงฆ์ที่มีคนศรัทธาเยอะเนี่ย
อย่างหลวงพ่อคูณท่านเนี่ยนะคะจะต้องได้รับอนุญาต

แล้วเดี๋ยวพศจะแจ้งไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดนครราชศรีมาให้ประสานกับทางวัดบ้านไร่
ซึ่งเป็นต้นสังกัดต่อไปด้วยนะคะ